จากที่สมุทรปราการไปทอดพระป่าที่ชัยภูมิ

ชนกับกระบะแล้วก็ตกลงไปในเหวลึกนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย

โดยตำรวจสพวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินและกู้ภัย

ไปช่วยชีวิตผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในอุบัติเหตุรถบัสชนกับรถกระบะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ระหว่างกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยหกสิบ

รถบัสตกเหวลึกกว่าร้อยเมตร

ก็เจอรถกระบะสีดำด้านหน้าพังยับเลย
ส่วนรถกระบะสองชั้นตกลงไปในเหวลึก
เจ้าหน้าที่เนี่ยการช่วยเหลือนี่เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคุณสืบสกุล

ตกไปแบบนี้เจ้าหน้าที่ต้องโรยตัวลงไปค่ะไป
ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่เนี่ยอย่างทุลักทุเลเลย โดยคนขับรถบัสก็ให้การว่าได้นำคณะผ้าป่าจากจังหวัดสมุทรปราการ สี่สิบห้า คน กลับจากทอดผ้าป่าที่อำเภอภักดีชุมพลที่ชัยภูมิ

ปรากฏว่ารถบัสเนี่ยเบรกแตกแล้วก็หลุดโค้งบังคับไม่อยู่
ชนกับรถกระบะหลังจากนั้นก็พุ่งไปในเหวนี้
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้บาดเจ็บทั้ง สี่สิบ คนเนี่ยนะคะช่วยออกมาได้
ส่งโรงพยาบาลวิเชียนบุรีแล้วก็โรงพยาบาลใกล้เคียง
ส่วนรถกระบะก็มีนายอนวัฒน์ทองดอนง้าวเป็นคนขับค่ะ
กลับมาจากเยี่ยมญาติที่ขอนแก่นมุ่งหน้ากำแพงเพชร
มาด้วยกันห้าคนแล้วพอเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บสี่คนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวิเชียนบุรี
ตำรวจจะสอบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ